ล่าสุดยืนยันนะครับโดยคุณนวลพันธ์ล่ำซำครับ
ประธานสโมสรการท่าเรือว่าดีลของตองกวินธรรมสัจจานันท์
กับการท่าเรือนั้นจะยังไม่เกิดขึ้นในเวลานี้อย่างแน่นอนนะครับ
นอกจากนี้ก็มีการคาดการณ์ด้วยนะครับว่าสถานีต่อไปของกวินธรรมสัจจานันท์เนี่ย
มีโอกาสนะครับที่อาจจะเป็นทีมยักษ์ใหญ่ครับ
เมื่อวานนี้นะครับนายรณฤทธิ์ซื่อวาจาครับ
ต้นสังกัดเดิมของเจ้า วินนะครับ
และทางสโมสรก็ได้ตัดสินใจที่จะยื่นข้อเสนอให้กับการท่าเรือ
แล้วก็การท่าเรือเนี่ยจะเป็นคนที่คว้าตัวเจ้าตองกวินไปนะครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ
ออกมาแถลงเองเลยนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
การท่าเรือได้ยื่นข้อเสนอถึงกวินจริงครับ
แต่กวินก็ได้บอกด้วยว่าอยากจะทดแทนบุญคุณของเมืองทอง
แต่ว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือตอนนี้เนี่ยการท่าเรือมีผู้รักษาประตูแล้วสามคนนะครับ
แล้วอนาคตผู้รักษาประตูของทีมการท่าเรือเนี่ยมีโอกาสจะพัฒนาต่อได้อีก
ดังนั้นเลขที่สองนี้ยืนยันเลยครับว่าจะไม่เสริมใครเข้ามาอีกแล้ว
เชื่อมั่นว่าทุกคนที่อยู่ในทีมตอนนี้มีความรักมีความสามัคคีและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ
และจะพาทีมไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้
คราวนี้ก็มีการคาดการณ์นะครับว่าสถานีต่อไปของกวินจะเป็นทีมไหนนะครับ
ก็มีอีกหลายๆทีมเหมือนกันที่สนใจที่จะดึงตัวกวินไป
แต่เท่าที่มีการประเมินตามศักยภาพแล้วนะครับ
โมสรที่มีโอกาสจะดึงกวินไปตามข่าวลือในโลกโซเชียลตอนนี้นะครับ
แต่ยังไม่มีการยืนยันนะครับอันนี้เป็นเพียงกระแส ข่าวลือในโลกโซเชียลเท่านั้นนะครับ
ต้องรอติดตามว่าสุดท้ายแล้วจะมีบทสรุปอย่างไรสำหรับกวินธรรมสัจจานันท์
แต่ที่แน่จากคำแถลงของคุณนวลพันธ์ล่ำซำเนี่ย
ไม่เกิดขึ้นแน่นอนกับการย้ายไปการท่าเรือครับ
ขณะที่เรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับ
จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ครับ

เรียกสโมสรในไทยลีกประชุมด่วนผ่านระบบออนไลน์

เพื่อหารือถึงโปรแกรมการแข่งขันว่าจะต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปอีกหรือไม่
ประเด็นนี้นะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยครับว่า
ตอนนี้ต้องรอมาตรการจากภาครัฐอย่างเป็นทางการครับ

แต่ส่วนตัวแล้วครับหากมีประกาศที่มีผลกระทบการแข่งขัน
การเลื่อนการแข่งขันก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ
และหากเลื่อนการแข่งขันก็ยังพอมีเวลาครับ
ที่จะสามารถเลื่อนปิดฤดูการออกไปได้ราวหนึ่งเดือนจากเดิม
ก็คือปิดฤดูการ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ
ตอนนี้ต้องอยู่ที่สโมสรแล้วก็นโยบายของภาครัฐเป็นหลักครับ
ไทยลีกหนึ่งยังมีโปรแกรมตกค้างนะครับ
แข่งขันคู่แรกหลังจากนี้ก็คือ ห้า มกราคมครับ

แข่งขันกันในวันที่ เก้าถึงสิบ มกราคมนี้ก็รอบทสรุปนะครับ